คุณผู้ชมพามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องมีราวจากกรณีของความเมาด้วย

แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เห็นไหมว่ารถที่แรกจอดอยู่ริมถนน
แล้วมีรถสีดำซึ่งเป็นรถเก๋งเนี่ยก็ขับตามมาเหมือนกัน ครับ
ทีนี้มันเกิดเหตุอะไรขึ้นอันนี้กระบะขาวก็ขับตามมา
คือเหมือนว่าฟอร์จูเนอร์ขับหนีแล้วก็มีทั้งรถเก๋งกับรถกระบะขับไล่ล่าอยู่
ใช่ค่ะแล้วพอตอนที่รถฟอร์จูเนอร์พยายามจะถอยหลบกระบะที่ขับมาประกบเนี่ยนะ
ครับ กลายเป็นว่าเนี่ยพอฟอร์จูเนอร์พยายามถอยเนี่ย
มีรถเก๋งดำมาอยู่ท้ายแล้วฟอร์จูเนอร์ก็ถอยชนรถเก๋งดำคันนั้น
เหมือนถูกกันหน้ากันหลังแหละฮะก็เลยพยายามจะหนีนะ
ใช่ค่ะนี่เราเห็นภาพจากทุกมุมเลยนะในกล้องกล้องติดหน้ารถฟอร์จูเนอร์
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนี่คุณผู้ชมรถเก๋งดำที่ว่า
แล้วพอจังหวะนี้ฟอร์จูเนอร์ก็พยายามขับหนีไปด้วยความรวดเร็ว
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูค่ะสุดท้ายเนี่ยมันมีภาพไม่ใช่แค่กล้องหน้าอย่างเดียว
กล้องหลังฟอร์จูเนอร์นี่จะเห็นเลยว่ามีรถเก๋งดำเนี่ย
ไล่มาไล่มาแล้วเดี๋ยวดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นกล้องหลังฟอร์จูเนอร์นะคะ
นี่เขาพยายามขับมาแล้วขับมาไล่บี้มาจนจะถึงท้ายฟอร์จูเนอร์เนี่ย
คือฟอร์จูเนอร์ขับหนีอยู่นะรถเก๋งขับตามหลังอยู่
ไฟส่องสว่างมาแล้วฮะ นี่มาวูบตึ้งนี่ค่ะฟอร์จูเนอร์เนี่ยเสียหลัก
ชนกับเสาไฟฟ้าพลิกตะแคงอยู่ข้างถนนแล้วสภาพรถดูสิคะ
ฟอร์จูเนอร์ขาวเนี่ยพังยับเลยชาวลาวเนี่ยในโจอายุยี่สิบสองปี
เป็นคนขับปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บนอนคว่ำหน้าหมดสติอยู่นอกรถ
แล้วก็มีบาดแผลถลอกแขนซ้ายผิดรูป
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเขมราช
ท้ายที่สุดนายโจที่เป็นชาวลาวขับฟอร์จูเนอร์เนี่ย

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืนวันที่สิบสี่ต่อเนื่องวันที่สิบห้านะคะ
ทีนี้เราก็เลยไปสอบถาม
นายนบพลบุตรหาเป็นเพื่อนของนายโจผู้ตาย
นายนบพลอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่เราเห็นภาพจากหลายมุมว่ามันไล่ล่ากันมาเนี่ย
คือวันนั้นเนี่ยกลุ่มของเขารวมถึงนายโจไปร่วมงานบวชของเพื่อน

หลังจากงานบวชเสร็จมาดื่มมาสังสรรค์กันต่อที่ร้านเหล้า

แล้วก็มีกลุ่มของคู่กรณีเนี่ยประมาณสิบคนก็นั่งดื่มอยู่ในร้านเหมือนกัน
เสร็จแล้วนายโจเนี่ยนะไม่ได้รู้จักกับกลุ่มคู่กรณีเลย
มีแต่ตัวเพื่อนของนายโจก็คือนายนบพลคนที่ให้ข้อมูลกับเรานี่แหละ

ทีนี้ตอนประมาณห้าทุ่มกลุ่มกลุ่มของนายโจออกมาจากร้าน
แล้วมาทะเลาะวิวาดกันกับฝั่งคู่กรณีทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงค่ะ
เพราะว่านายโจเนี่ยก็เป็นคนหน้าตาดีก็มีปัญหากันเรื่องผู้หญิง
หลังจากนั้นพอเคลียร์กันปั๊บแยกย้ายกันไป คิดว่าจะจบนะ ครับ
ปรากฏว่านายนบพลนายโจแล้วก็เพื่อนทั้งหมดสามคนเนี่ยนะ
ซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็กลับมาจอดรถใกล้กับร้านเดิม
แต่ตอนนั้นเนี่ยนายโจไม่ลงจากฟอร์จูเนอร์
บอกแบบว่าบอกแบบนี้บอกว่าขอคุยกับแฟนก่อน
ตอนนั้นนายโจอยู่ในรถฟอร์จูเนอร์คนเดียว
ผ่านไปประมาณสามนาที มีกระบะขาวเนี่ยมาประกบข้างฟอร์จูเนอร์ของนายโจ ครับ
แล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์แบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป

ต้องดูคลิปหนึ่งที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ทีมงานย้อนไปได้ไหมฮะคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งฮะที่มองจากกล้องวงจรปิด
อันที่ถอยหลังชนฮะอันแรกนะฮะ เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ
นี่ จังหวะนี้คือนายโจเขาอยู่ในรถฟอร์จูเนอร์แล้วก็มีกระบะขาวเนี่ยขับมาประกบ นี่
ใช่ค่ะ เห็นไหมฮะกระบะขาวขับมาประกบข้างขวาแล้ว
แล้วก็รถของนายโจเนี่ยที่ จอดอยู่และนายโจยังอยู่ในรถก็พยายามถอยหลังนะครับถอยหลังอืม
ถอยหลังเพื่อจะหลบรถกระบะคันนั้นแต่ถอยหลังไปชนรถเก๋งที่เขาน่าจะเป็นพวกเดียวกัน
แล้วมากันท้ายเอาไว้และก็กลายเป็นเหตุการณ์ไล่ล่ารถฟอร์จูเนอร์ของนายโจ
ใช่ ก็เลยไปเห็นภาพรวมถึงภาพจากกล้องหลังรถตอนที่เกิดเหตุ
ว่ารถขับมาไล่จี้ฟอร์จูเนอร์รถคันดำกับรถกระบะเนี่ยก็พยายามตามไล่ล่า
คือตอนแรกที่มันเกิดอุบัติเหตุนะคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คิดว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดานะครับแต่ทีนี้ต้องไปสอบปากคำเพื่อนของผู้ตาย
ก็คือนายนบพลสอบปากคำไปนายนบพลก็ให้ข้อมูลตรงนี้
ว่าน่าจะมีเหตุการณ์ทะเลาะกันมาจากร้านเหล้าเรื่องหึงหวงผู้หญิงกันก่อน
แล้วก็ตำรวจก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดทั้งหมดรวมถึงกล้องหน้ารถของนายโจด้วย
สุดท้ายก็เลยมาร้อยเรื่องราวจนรู้ว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา
มันเป็นอุบัติเหตุจากการถูกไล่ล่านะฮะ ใช่ค่ะทีนี้พอฟังจากเพื่อนของนายโจ
คือนายนบพลแล้วใช่ไหมก็ต้องไปสอบถามตำรวจเพราะว่าตำรวจก็มีข้อมูลด้วยค่ะ
ไปสอบถามพันตำรวจเอกชัยกฤษโชติวันผู้กำกับการสภเขมราช
ก็คือนายมนตรีสมสูงอายุ ยี่สิบเก้า ปี แล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันมาก่อนแล้วรอบนึง
ก่อนที่จะมาขับรถไล่ล่ากันด้วยความเร็วแบบนี้ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน